ดูเรื่องของชาวต่างชาติกันบ้าง แต่ว่าเป็นชาวต่างชาติที่หลงเสน่ห์เมืองไทยนะคะ
โดยเฉพาะเสน่ห์ของชาวไทยลื้อที่จังหวัดน่านทำให้ตัดสินใจย้ายครอบครัวมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านมานานถึง หก ปีแล้วค่ะ
บ้านไม้สองชั้นทรงไทยลื้อภายในบ้านต้นห้างตำบลปากคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านหลังนี้
เป็นบ้านเช่าของนายโรเบิร์ตโอไวเลอร์วัยห้าสิบปี
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าอาจารย์สมเกียรติค่ะแล้วก็อยู่มานานกว่าหกปีแล้ว
ภายในบ้านมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน ห้า คน คือนางดอนโอไวเลอร์ หรือดาวอายุ สี่สิบเก้า ปี
ภรรยา นายเควินโอไวเลอร์ หรือว่าพังงาอายุ สิบเจ็ด ปีลูกชายคนโต
เด็กหญิงกวินโอไวเลอร์หรือน้องบัวไทยลูกสาวคนที่สองและเด็กชายวิลเลียมโอไวเลอร์หรือน้องสมหวังลูกชายคนสุดท้อง
มีตั้งชื่อไทยกันหมดเลยนะคะ อาจารย์สมเกียรติบอกว่าพาครอบครัวย้ายจากรัฐ
ห้าสิบสาม เช่าบ้านอยู่ข้างๆกัน ซึ่งสาเหตุที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าประทับใจ
ความน่ารักของคนจังหวัดน่าน อัธยาศัยก็ดีมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อาจารย์สมเกียรติยังสอนภาษาอังกฤษให้ชาวบ้านและข้าราชการที่ต้องการเรียนรู้ภาษาอย่างถูกต้องโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับนางดาวภรรยาก็บอกว่าชอบความเป็นอยู่ของชาวไทยลื้อบ้านต้นห้าง เพราะว่าเป็นหมู่บ้านเงียบสงบไม่วุ่นวาย
แต่ละวันเธอก็จะอยู่บ้านทำหน้าที่สอนภาษาให้ลูกทั้งสามคน เตรียมไปสอบเรียนต่อที่โรงเรียนนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่
นานๆครั้งค่ะ พวกเธอถึงจะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่สหรัฐอเมริกา โดยยังไม่มีกำหนดว่าจะพาครอบครัวย้ายกลับไปอีก
เพราะว่าชอบการใช้ชีวิตแบบชาวไทยลื้อเป็นพิเศษเลยค่ะ